คุณผู้ชมไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมต่อคิวอยู่
หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมีคนมาแซงคิว
คุณผู้ชมจะทำยังไงคุณผู้ชมเคยเจอไหม
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันว่าผู้หญิงคนนี้ที่ยืนต่อคิว
มึงก็ปกติเปล่า มึงก็ไม่ใช่กู มึงเป็นผู้ชายเหรอเฮ้ยมึงเป็นผู้หญิงนะเนี่ย แล้วมึงไม่อาย
เปล่ามึงแซงคิวกูเนี่ย โอ้ยังมีหน้ามาถามอีกนะว่าเขาปกติหรือเปล่า

คุณผู้ชมต้องเล่าก่อนนะคะว่าคือเรื่องราวนี้
เป็นคลิปที่ถูกโพสต์แล้วก็แชร์ในโลกออนไลน

พี่พี่ต้องต่อคิวดิมาแซงได้ยังไง

ผู้ชายคนนี้หันมาแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
หันมาด่าหาว่าปากดี

จริงแล้วเนี่ยในคิวที่น้องเขาต่ออย่างนี้

แล้วน้องคนนี้มากับลูกเด็กด้วย

คือน้องเขาโพสต์ไว้ในแคปชั่นของโพสต์

แค่บอกว่าพี่แซงคิวหนูนะพี่ต้องต่อหลังหนู

แซงคิวคนอื่นแล้วชี้หน้าด่ามันเกินไปไหมคะ
คนเขายืนรอกดคิวกดเงินกัน

มันเท่ตรงไหนมันไม่เท่เนี่ยเห็นไหม

ส่วนใหญ่ก็คือประนามการกระทำผู้ชายคนนี้แหละ

ให้มันตบสักทีโดนข้อหาทำร้ายร่างกาย ผมว่ามีเรื่องไปแล้วนะฮะ
คนก็บอกว่าแม้เก่งจังนะกับผู้หญิงเนี่ย
ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนี่ไงทำหอพักอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกอืม

เตรียมตัวเอาไว้ได้เลยนะคะเขาเปิดวาร์ปขุดยับขุดเยินเลย เบอร์ทงเบอร์โทรกันด้วยนะฮะ
สงสัยหอพักน่าจะมีคนไปเยี่ยมเยอะเลยค่ะ